คุณผู้ชมครับเมื่อวานวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นวันนักข่าวนะครับ
แล้วก็เป็นข่าวดีที่ไทยรัฐนั้นสามารถคว้ารางวัลผลงานข่าวยอดเยี่ยม
กรณีการที่ไปทำข่าวเรื่องของการเปิดโปรงขบวนการโกงเงินคนจนนะฮะ

แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นอีกสามรางวัลที่เราได้มาด้วยนะครับ
สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
และมูลนิธิอิสราอมันตกุลนะครับ
จัดพิธีมอบรางวัลการประกวดข่าวยอดเยี่ยม
และภาพข่าวยอดเยี่ยมรางวัลอิสราอมตกุล
และรางวัลข่าวอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดีเด่น
ของชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ

ซึ่งปีนี้ถือว่าครบรอบ หกสิบสี่ ปีของสมาคม
ในงานก็มีการปรัฐกฐาพิเศษเรื่อง
เศรษฐกิจไทยท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง

ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
และเรื่องเศรษฐกิจไทยในสงครามการค้าโลก
โดยนายสุประชัยจิรวนลประธานคณะผู้บริหาร

เป็นผู้ปรัฐกฐาในหัวข้อนี้นะครับ

ได้รับรางวัลผลงานข่าวยอดเยี่ยม

คือผลงานเรื่องเปิดโปรงขบวนการโกงเงินคนจนนะฮะ
จากนางนัทธาริกาคำสาว

กรณีที่นางสาวปานิดายศปัญญา
นักศึกษามหาวิทยาลัยมหาศาลคาม

เพื่อเปิดเผยข้อมูลความไม่ชอบมาพากล
เบิกจ่ายเงินช่วยเหลือคนจนและคนพิการ

และมีผู้เกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย
และผู้บริหารระดับสูงในกระทรวง

พร้อมทั้งถูกดำเนินคดีด้วยนะครับ

ความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบใหญ่

เนื้อหาออกไปให้เยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ

กลัวไหมจะต้องมีผลกระทบกับชีวิต
กลัวค่ะก็มีบ้างเล็กน้อย
มีคนคอยบอกคอยเตือนอยู่ว่า

แล้วก็เป็นระดับแบบระดับประเทศอะค่ะ

แต่จะทำทุกอย่างให้ออกมามีคุณภาพค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์ต่อสังคม

ทุจริตเงินทอนวัดและเรื่องภาพข่าวยอดเยี่ยม
คือภาพข่าวกริ้งไม่เป็นท่านะครับ

นรงวิทย์ศรีวัฒนานะครับ

พิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ โดยรางวัลอิสราอมตะกุลนั้นมีการจัดประกวด
ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อเป็นการรำลึกถึงนาย
อิสราอมันตกุลนักหนังสือพิมพ์ผู้ล่วงลับแล้วก็เป็นอดีตนายกสมาคมนัก
การริเริ่มและบุกเบิกงานข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนในประเทศไทยด้วยนะครับ